เอาล่ะคุณผู้ชมใครหิวยกมือขึ้นค่ะ
ยกคนแรก หิวจริงๆ ทีมงานยกกันหมดเลยค่ะ
พาไปอาจจะยังไม่ได้ทานแต่ใครที่อยู่ในพื้นที่สุราธานีช่วยไปทานเผื่อด้วยนะคะ
สำหรับร้านที่ตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจ ค่ะ เป็นร้านอาหารวินเทจนะคะ
แล้วก็มีเมนูเด็ดที่ชื่อว่าข้าวผัดรถไฟ
พูดถึงวินเทจนึกถึงลาย ดอกไม้ สีพาสเทล อ๋อนี่เขาแต่งร้านแบบนี้จะ มี

ใช่ดิฉันทันนะบอกเลยทัน
เป็นข้าวของเครื่องใช้นานาชนิดแล้วก็ภาพถ่ายโบราณค่ะ
ถูกนำมาตกแต่งภายในร้านที่ชื่อว่าโกในลึกสุราษฎร์ธานีพิพิธภัณฑ์วันวาน
เต็มไปด้วยกลิ่นอายของวินเทจสไตล์หรือว่าการตกแต่งร้านแบบย้อนยุคนะคะ
นายนรพลยกเส้งเจ้าของร้านบอกว่า
สะสมของโบราณมานานกว่า สิบแปด ปีแล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้มีมากถึงกว่า หนึ่งพัน ชิ้นเลยนะ

จะได้ให้เด็กและคนรุ่นหลังได้ชื่นชมกัน
เมนูเด็ดของทางร้านที่เตรียมไว้ต้อนรับบรรดานักชิมก็คือ
เมนูข้าวผัดไข่ซอสแดงสูตรโบราณ
สมัยก่อนเขาเรียกกันว่าข้าวผัดรถไฟค่ะ
เสิร์ฟมาในถาดสังกษีเคลือบลายดอกไม้
นิยมใช้กันในสมัยก่อนด้วย
ภาชนะนี่ก็คืออดีตเราเคยใช้อย่างนี้
คือเป็นเป็นถาดอย่างนี้
ก็เรานึกถึงว่าเมื่ออดีตเนี่ยเรา
บ้านเรามีกันทุกหลังก็คือถาดสังกะสี

อย่างช้อนสังกะสีเนี่ย ถาดสังกะสีเนี่ย

ในเมื่อเราอาหารเป็นอาหารโบราณ
เราก็อยากจะมี ภาชนะใส่ที่เป็นโบราณ
ก็เลยถาดบ้าง จานสังกษีบ้าง
ก็คืออยากจะให้เขานั่งทาน

แล้วก็ทานในยุคที่เขายังเป็นเด็ก
ด้านนางสาวอภิรยาหมื่นแก้วลูกค้ารายหนึ่งบอกเลยค่ะว่า
ไม่เคยรู้จักเมนูที่ชื่อว่าข้าวผัดรถไฟมาก่อนเลย

เขาบอกลองคำแรกก็ติดใจแล้ว
อร่อยชอบกลิ่นหอมของซอสแดง
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นเมนูที่แปลก
แต่เป็นเมนูที่หารับประทานได้ยาก

โอ้โห อยากไปกินเลยอะ